คุณผู้ชมฮะที่ตรังฮะหนุ่มฉุนเพื่อนบ้านมาหาเรื่องพ่อถึงหน้าบ้านนะฮะ
ห้ามก็ไม่ฟังซ้ำยังชักมีดแทงอีกนะครับ
ทีนี้หนุ่มคนนี้ก็เลยเอาปืนมาสิครับยิงใส่หนึ่งนัดก่อนจะหลบหนีไป
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สามทุ่มครึ่ง
ตำรวจสพเมืองตรังเข้าตรวจสอบเหตุยิงกัน
จนมีคนเจ็บหนึ่งรายบนถนนภายในหมู่บ้านที่หมู่เก้าตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรังนะครับ
ห่างออกไปประมาณแปดสิบเมตรพบเสื้อยืดสีดำเปื้อนเลือดกองอยู่หนึ่งตัวนะครับ
คนเจ็บชื่อนายอมรเทพโชธช่วงหรือว่าสันโคกพลาอายุยี่สิบหกปี
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่ต้นแขนซ้ายหนึ่งนัดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายนัทพงศ์รอดเพชรอายุ ยี่สิบห้า ปี
หลังก่อเหตุหลบหนีไปพร้อมกับพ่อก็คือนายอานนท์รอดเพชรอายุห้าสิบสามปีนะครับ
การสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายอมรเทพหรือว่าสันโคกพลาคนเจ็บ
ขี่รถจักรยานยนต์มาเจอกับนายอานนท์นะครับ
ขณะที่นายอานนท์กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน
โดยนายอมรเทพซึ่งเป็นลูกชายได้ลงมาขออภัยโดยนายอมรเทพคนเจ็บเนี่ยนะฮะได้ลงมาหาเรื่องกับนายอานนท์
แล้วเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันเสียงดังนะครับ
จากนั้นปรากฏว่าลูกชายของนายอานนท์ลงมาเห็นเหตุการณ์พอดี
วิ่งเข้ามาพร้อมกับญาติญาติเพื่อห้ามปราม
แต่นายอมรเทพกลับชักมีดออกมาจ้วงแทงสวนไปที่นายนัทพลหนึ่งครั้ง
มีดคุณถากหลังจนเป็นแผล
และนายนัทพงศ์ก็โมโหฮะก็เลยคว้าปืนยิงสวนกลับไปหนึ่งนัด
ก็หลังจากถูกยิงนายอมรเทพก็วิ่งหนีแล้วก็ไปล้มลง

ชาวบ้านในหมู่บ้านเล่าให้ฟังบอกว่าทั้งผู้ก่อเหตุคือคู่พ่อลูกนะ
แล้วก็นายอมรเทพซึ่งไปหาเรื่องเขาก่อนเนี่ยนะครับ
ก็เป็นเพื่อนบ้านกันแล้วก็มีเรื่องเขม่นกันมานานแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาทำร้ายร่างกายกันจนต้องขึ้นโรงพักมาแล้วหลายครั้งครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจสพเมืองตรังนะครับ
ได้เข้าสอบปากคำนายอมรเทพคนเจ็บที่ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตรังนะครับ
โดยพบบาดแผลที่ต้นแขนซ้ายที่ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเป็นรูพุน

คนเจ็บให้การยืนยันนะครับว่ามือปืนก็คือนายนัทธพงศ์เนี่ยนะฮะ
ตำรวจเร่งสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
แล้วก็รวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับในข้อหาพยายามฆ่า
ของฝ่ายที่ก่อเหตุกำลังติดต่อประสานให้
ทั้งคนก่อเหตุมามอบตัว
นะครับทั้งคนก่อเหตุซึ่งเป็นลูกนะคุณนะ
แล้วก็ทางพ่อเองที่หลบหนีไปด้วยกันให้มามอบตัวนะครับ
แล้วก็มีรายงานล่าสุดนะฮะว่านายนัทพงศ์มือปืนนะฮะ
ไปหาหมอเพราะตัวเขาเองก็ถูกแทงไงคุณ
อย่างที่รายงานไปเขาถูกมีดแทงไปที่หลังจนเป็นแผลนะฮะ
ก็ไปหาหมอด้วยเช่นเดียวกันนะครับ